ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมมือ

คือการเวลาพลากความหล่อความเยาวัยของเขาไปไม่ได้จริงค่ะ
ตลอดไปนี่ก็พี่เบิร์ตตลอดไป ถูกเรียกว่าพี่ตลอดไปค่ะ
เพราะไม่ว่าแฟนคลับรุ่นไหนรุ่นนั้นค่ะตั้งแต่รุ่นคุณยายเราเลยนะคะ
จนถึงรุ่นฟันน้ำนมปัจจุบันนี้นะคะต่างพากันเรียกพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ต
ไม่มีใครใช้สัพพนามอื่นนอกจากพี่เบิร์ดทงชัยแม็กอินไตแบบนี้เลยล่ะค่ะ
ซึ่งการเรียกพี่ของทุกคนก็ไม่แปลกนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าพี่เบิร์ตเนี่ยเข้าสู่วงการภาพยนตร์เรื่องแรกกับบทบาทพระเอกเรื่องนี้เลยคุณผู้ชม
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ

ปูอัญชาลีน้ำเสาะสาย

ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพี่เบิร์ตอายุ หกสิบสี่ ปีแล้วนะคะ ผ่านมา สามสิบแปด ปีแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมมันไม่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมเลย

สูตรชะลอวัยและการดูแลสุขภาพของพี่เบิร์ตนั่นก็คือ
การดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำมะนาว
ใครจะเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะพี่เบิร์ตก็บอกว่าเอาไปเลยจ้า
ไปได้เลยนะจ๊ะพี่เบิร์ดในหงจ้าเออ
เคยได้ยินมาว่าพี่เบิร์ตเขากินน้ำมันมะกอกทุกวันอันนี้จริงหรือเปล่า

อีกหนึ่งสูตรเขากินน้ำมะละปั่นไม่ใช่เหรอ?

ต้องเรียกว่าพี่โอลี่เท่านั้น

ปีนี้เพิ่งได้รับเบี้ยผู้สูงอายุไปแล้วเรียบร้อย
หลายคนกำลังสงสัยว่าไอ้เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเขาต้องอายุหกสิบปีไม่ใช่เหรอ
ถึงจะได้รับค่ะใช่แล้วค่ะไม่ต้องสงสัยค่ะ
เพราะว่าพี่แซมของเราอายุหกสิบปีแล้วจ้า
แล้วก็เป็นนุ่มหกสิบปีที่หล่อเฟี้ยวฟ้าวมาก
คือไม่มีทางที่จะเรียกว่าลุงแซมได้ลงคอ
ซึ่งสำหรับพี่แซมนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะคะ
จะเรียกว่าลุงได้ยังไงคุณผู้ชมมันเด็กมากจริงหน้าตา

อดีตปัจจุบันก็คือแบบว่าปัจจุบันหล่อกว่าอดีตอีก
ไปค่ะไปกันที่อีกหนึ่งพี่ละกันคุณผู้ชมค่ะสำหรับพี่แท่งนี่
นี่ก็หนึ่งในอดีตสมาชิกสามหนุ่มสามมุมเด้อคุณผู้ชมค่ะ
เห็นยังหนุ่มแบบนี้คุณผู้ชมเชื่อไหม

อายุของพี่แท่งเนี่ยปีนี้ห้าสิบหกแล้วค่ะ
อีกสี่ปีก็ได้รับเบี้ยผู้สูงวัยกับเขาแล้วเหมือนกัน

แต่จะใกล้หลักหกหรือหลักอะไรก็แล้วแต่
แฟนคลับทุกเจเนอเรชั่นต่างยังเรียกพี่เขาว่า

เรียกพี่แท่งตลอดไปไม่มีใครเรียกลุงค่ะ

เขายังหนุ่มยังหล่อละมุนไม่ต่างกับตอนเข้าวงการ

ซ้ายเนี่ยคืออดีตขวาคือปัจจุบัน
ยังหล่อเหมือนเดิมเหมือนกับสตาร์ฟร่างเอาไว้
คุณผู้ชมค่ะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
ผู้ชมเอาปากกามาวงดิฉันเห็นอย่างเดียวแว่นตา
นอกนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย

อีกหนึ่งหนุ่มนี่ก็ต้องเรียกพี่ตลอดไปและตลอดการคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับพี่ก้องสหรัฐนี่
แม่ดิฉันเรียกพี่ก้องดิฉันก็เรียกพี่ก้อง
เดี๋ยวลูกดิฉันก็ต้องเรียกพี่ก้องเชื่อไหม
ปีนี้คุณผู้ชมพี่ก้องอายุห้าสิบห้าปีแล้ว
สาวส่วนใหญ่มักจะบอกว่าพี่ก้องเนี่ยคือสามีแห่งชาติ
เพราะสาวเขาอยากจะสมัครเป็นสาวคนรู้ใจข้างกายพี่ก้องเต็มไปหมด
แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมทำไม
แฟนคลับทุกรุ่นไม่ว่าจะลูกเด็กเล็กแดง
ถึงต่างพากันเรียกพี่ก้องพี่ก้อง

ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้ากี่ปีผ่านไปรู้ไหม
ปีผ่านไปคุณผู้ชมดูภาพขวา

มันต่างกันตรงไหน ตายตายตายหรอ

คือทางด้านซ้ายก็ดูเท่ดี
ด้านขวาก็ละมุนดีต่อใจ
เธอฉันเลือกไม่ถูก แต่ทรงนี้ที่

เราตอนแบบว่ามัธยมก็คือแชร์ไม่ได้
รีบเลยรีบปิดโทรศัพท์เลย

คนเรามันก็ต้องมีแบบยุค
เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามแฟชั่นและการเวลา
ส่งท้ายแล้วกันนะคะกับวงการลูกทุ่งแล้วกัน
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
พี่ก๊อตจักรพันธ์ไงจ๊ะสาวคนนี้ขออนุญาตนะคะเจ้าตัวเลยละกัน
ขอเรียกพี่ได้ไหมจะไม่ให้อายุขออนุญาตได้ยังไงก็เพราะว่า
แม้ปัจจุบันจะอายุ ห้าสิบสี่ ปีแล้ว แต่หน้าตาของพี่เขายังหล่อเป๊ะเหมือนเดิมนะคะ
ไม่เหมือนคนวัยเลขห้าเลยค่ะนึกว่าหนุ่มวัยสามสิบต้น
จากนี้เหล่าศิลปินไม่ว่าจะรุ่นไหนรวมไปถึงเหล่าแฟนคลับนะคะ
ลูกเล็กเด็กแดงแม่ยกเจอหน้ามักเรียกตลอดนะคะ
นึกว่าวัยใกล้เคียงกันโอ้โหพี่ก๊อตขาพี่ก๊อตอย่างนั้นพี่ก๊อตอย่างนี้เออนะคะ แล้วเขาหล่อ
แต่ตอนนี้อยากดูคอนเสิร์ตพี่มากเลยค่ะ
หรือว่าแฟนที่ชมสดอยู่ตอนนี้หน่อยว่า
มีใครไหมที่แบบว่าเรายังเรียกพี่มาจนถึงทุกวันนี้
แม้เขาจะอายุห้าสิบหกสิบไปแล้วก็ตาม

พี่ตลอดไปนะคะ พี่ตลอดไปนะคะอย่าเรียกป้านะ

ขนาดคนที่อายุแบบสูงกว่าเราก็เลยพี่แจ๊คพี่แจ๊ค